ล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าอาจจะพิจารณาคลายล็อกดาวน์ให้ สามสิบเอ็ด
สิงหาคมนี้ถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงนะฮะติดตามพร้อมกับข่าวอื่นๆรอบวันครับ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจงานครั้งแรกหลัง Work from Home
ด้วยการไปเยี่ยมการดูแลและติดตามผู้ป่วยโควิดและการพัฒนาวัคซีนจุฬาคอปสิบเก้า
พร้อมกล่าวว่ายังไม่ท้อและจะร่วมมือกันแก้ปัญหาให้ได้เร็วที่สุด
ต้องคิดว่าวันนี้จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยอยู่กับโควิดให้ได้ด้วยความสงบ
ถ้าเราไม่สงบเราก็อยู่ไม่ได้มันจะวุ่นวายกันจะร้อนรุ่มกันไปหมด
และกำลังพิจารณาว่าหลัง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่จะครบกำหนดการล็อกดาวน์
จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรพร้อมขอความร่วมมือประชาชนไม่ทำกิจกรรมที่ไม่ให้ทำ
ตำรวจนำกำลังตรวจค้นอาคารพาณิชย์สองชั้นย่านคลองหนึ่งปทุมธานี
ประกอบกิจการจำหน่ายกล่องพัสดุและปรายศนีย์หลังสืบทราบว่าเป็นสถานที่ลักลอบจำหน่ายพลุและดอกไม้เพลิง
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองเข้าไปตรวจสอบพบในร้านมีพลุและดอกไม้เพลิงจำนวนมาก
จึงได้ตรวจยึดไว้ทั้งหมดและควบคุมตัวนายสุเมธวัยสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านดำเนินคดีทาง
กฎหมายข้อหาจำหน่ายพลุประทัดดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทนายความของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าเปิดเผยว่า
นายธนทรได้รับหมายเรียกจากตำรวจอีกสองหมาย
ใครได้ใครเสียและคดีกระทำผิดตามมาตรา๑๑๒

พร้อมยืนยันเสร็จภารกิจที่ต่างประเทศ
จะเดินทางกลับมาไปตามหมายเรียก
ไม่หนีไม่ต้องปั่นเดี๋ยวเจอกัน